ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะฮะที่นนทบุรีนะครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็นความหึงที่โหดเยี่ยมเหลือเกิน
ค่ะ นะฮะยังไงต้องทำใจให้ได้นะของอย่างนี้นะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ค่ะ
ผู้ที่ก่อเหตุเป็นฝ่ายสามีนะฮะเสื้อสีส้มนะครับ อ่า
คนเจ็บคือภรรยาค่ะนี่เขาเดินมาด้วยกันนะฮะที่หน้าบ้านนะครับ
สามีใส่เสื้อสีส้มสะพายกระเป๋าเดินออกมาจากบ้าน
ภรรยาใส่เสื้อสีชมพูนี่นะฮะ ค่ะเหมือนจะเดินขึ้นรถ
อ่านี่คือเหมือนกับมึนมึนตึงตึงกันอยู่แล้วอืม
แล้วก็ขึ้นรถนะฮะ ภรรยาเปิดประตูฝั่งคนขับ
แล้วสตาร์ทเครื่องนะฮะ มีญาติผู้ชายคนหนึ่งอ่าขึ้นไปแล้ว อุ้ย
นี่ เขามานี่เขามาดูกันอยู่แถวหน้าบ้านเนี่ยเห็นไหม
ชะโงกไปดูที่รถนะครับฝ่ายสามีหลังจากนั้นเนี่ย
ใช้ปืนยิงใส่ภรรยาสามนัด ถ้าดูจาก อุ้ย
นี่เขา อุ้ยเห็นควันเลยอะ นี่เรารีบเข้าไปห้ามกันนะฮะ
นี่แล้วเห็นปืนไหมเห็นไหม เห็นชัดชัดเลยนี่ถ้าดูจากระยะ
คือยิงใกล้มากนะพี่อุ๋ย เข้าในรถอะ นี่จังหวะตอนยิงนะครับ
นี่คาดว่าจะเป็นคุณแม่นะที่วิ่งเข้ามาดู
ส่วนตัวผู้ชายนี่วิ่งออกมาสะบัดปืนสะบัดแขนเนี่ยอืม

ค่ะ
ฝ่ายภรรยาที่ถูกยิงนี่บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ที่หมู่ห้าตะบนบางครูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจสภบางบัวทองมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ส่วนรถยนต์นี่โอ้โหนี่รูกระสุนนะฮะที่ประตูบ้าน
มีร่องรอยกระสุนปืนถูกยิงทะลุประตูด้านคนขับหนึ่งนัดกระจกหนึ่งนัด
แล้วไปเจอหัวกระสุนอยู่ที่ประตูบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยหนึ่งหัว
มีรอยเลือดที่รถนะครับ ในรถมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมอยู่สองปลอก
แล้วก็มีเลือดเปื้อนอยู่ที่เบาะฝั่งคนขับนะฮะ
เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาขึ้นไปทางฝั่งเบาะคนขับนะครับ
คนเจ็บชื่อนางสาวลัยการอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
มีอาชีพเป็นเซลล์ขายไม้ ถูกยิงกระสุนเข้าหัวตาข้างซ้าย
กระสุนทะลุท้ายทอยนะฮะ กู้ภัยก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้อาการยังเจ็บหนักนะครับส่วนคนก่อเหตุคือสามีของคนเจ็บ
ชื่อนายเสกสรรนะครับอายุสามสิบแปดปี หลังจากเกิดเหตุที่เห็นวิ่งออกไปฮะ
ไปขับรถตู้ฮุนไดสีเทาหมายเลขทะเบียนฮนฮูกวแหวนสองแปดหนึ่งแปดกรุงเทพมหานคร
ออกไปจากพื้นที่เกิดเหตุ จากนั้นนายเสกสรรคนยิงเนี่ย
ตัดสินใจขับรถตู้มาที่สพบางบัวทอง เพื่อมามอบตัวกับตำรวจนะฮะ
โดยบอกกับตำรวจว่าเขาก่อเหตุยิงภรรยามา แล้วก็เอาปืนกล็อก
สิบเก้า ที่มีกระสุนปืนในแมกกาซีนสองนัด มามอบให้กับตำรวจด้วย
นายเสกสรร บอกกับตำรวจว่าอย่างนี้นะครับ
สารภาพอ้างว่าตัวเขากับภรรยาอยู่กินกันมาสิบห้าปี
มีลูกชายหนึ่งคนอายุสิบสี่ปี เมื่อเดือนเมษายนปีหกห้า
เขาประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มทำให้แขนหัก แล้วก็ทำงานไม่ได้
นี่ปืนที่ใช้ก่อเหตุ เอามามอบให้กับตำรวจ
นายเสกสรรบอกพอทำงานไม่ได้เพราะแขนหักเนี่ยเขาก็ต้องไปรักษาตัว
หลังจากรักษาตัวจนหายดี ไปสมัครขับรถส่งผู้โดยสาร
ต่อมาเดือนตุลาคมปีหกห้า นายเสกสรรอ้างว่าจับได้ว่าภรรยา มีชายอื่น
ซึ่งจับได้หลายครั้งก็คุยกับภรรยาแล้วก็ผู้ชายคนนั้นว่าให้เลิกติดต่อกันซะ
ฝ่ายชายคนนั้นก็รับปากว่าจะเลิกติดต่อกับภรรยาเขา
เขาก็พยายามพูดคุยกับภรรยาเพื่อจะรักษาครอบครัวไว้
จนกระทั่งเช้าวันนี้เนี่ยนายเสกสรรอ้างว่าเห็นภรรยา ยังคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนนั้นอยู่อีก
ก็พยายามจะเข้าไปคุยด้วยดีเพราะเขาก็กลัวจะเสียภรรยาเข้าไป
แต่ภรรยาพูดกับเขาแบบไม่ถนอมน้ำใจ
จนกระทั่งเหตุการณ์นี้ฮะเขาบอกคือช่วงบ่ายสองฮะบ่ายสองวันนี้เขาทะเลาะกับภรรยา
แต่จะต้องออกไปรับลูกด้วยกันนะเขาก็เดินตามภรรยาไปไปขึ้นรถ
เขาก็เปิดประตูเข้าไปนั่งฝั่งผู้โดยสาร ซึ่งภรรยาปกติต้องขับรถไปรับลูก
แล้วก็ถามกับภรรยาตอนที่ภรรยามาขึ้นรถเนี่ย ว่าเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
ทำไมต้องมีคนอื่นด้วยแต่กลายเป็นว่าถูกภรรยาพูดแบบตัดเยื่อใหญ่
แล้วก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง ก่อนที่ภรรยาจะบอกกับเขาว่าหมดรักเขาแล้ว
ก็เลยบันดาลโทษะ หยิบปืนที่อยู่ในกระเป๋าสะพายอะ
ที่สะพายติดตัวไปเนี่ยชักปืนออกมาแล้วยิงใส่ภรรยาไปสามนัด
หลังจากนั้นพอเขาตั้งสติได้ เขาก็เลยตัดสินใจขับรถ ย้อนมามอบตัวที่โรงพัก พี่ยิงทั้งหมดกี่นัด จำไม่ได้เลยพี่โดนหรือไม่ไม่รู้เลยพี่ แต่คือกระเป๋าใบนี้คือพี่ถือลงมาจากบ้านถูกต้องไหม ถือลงมา
แต่ทั้งหมดนี่คือคำกล่าวอ้างของทางฝั่งผู้ต้องหาที่เป็นคนยิงนะครับ
คือต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของคนเจ็บที่เป็นฝ่ายภรรยาด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เธอยังเจ็บสาหัสอยู่ยังให้การอะไรไม่ได้
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับนายเสกสรรคนก่อเหตุเนี่ย
คือข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น ค่ะ นะฮะแล้วก็เป็นข้อหาที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนอีกสองข้อหานะครับ